หนึ่งเรื่องที่จะพาไปนะครับไปดูเรื่องราวของงูกันหน่อย

นี่เราเล่าข่าวเนี่ยเล่าข่าวเรื่องของงูที่มันเลื้อยเข้าบ้าน

เขาบอกว่างูเนี่ยมันเลื้อยเข้าไปในบ้านคนเนี่ย
สองครั้งสองคราติดในวันเดียวด้วยนะ
ไปทำไมเยอะแยะบ่อยขนาดนั้น
ชาวบ้านเขาเชื่อไงมันเป็นงูเจ้าที่
แล้วมันเป็นงูที่เป็นคู่ตุนางันกัน

มาตามหารักกันแต่จะเจอรักกันหรือไม่

เพราะว่าตัวแรกเนี่ยย้อยใหญ่
เบอร์เริ่มเทิมจริงครับ

บ้านเลขที่สี่เก้าสามหมู่

ใหญ่ไหมหายใจหายใจ

ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โห ตัวมันเริ่มเลื้อยเข้ามาเนี่ยคุณลองเดาดูดิว่า ความยาวมันสักเท่าไหร่
สองคน คุณชิสาคุณ ใบ ดิฉันว่า

เมตรกว่า ดูสิ สี่จุดสาม โอ้ สี่จุดสาม เมตร สี่เมตรสามสิบเซนติเมตร
ยาวไหมล่ะ ยาวเลย
แล้วมันหนักขนาดไหนสักสิบห้ากิโลกรัมได้

แล้วมันไปซุกอยู่ที่ไหนในบ้านละเนี่ย
คือก็เลื้อยเข้ามานี่แหละแล้วทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นก็รีบแจ้งเลย
แล้วก็มามุงกันใหญ่เลยเพราะว่าอะไรเขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่
เห็นงูตัวใหญ่ตัวมาเริ่มเทิมขนาดนี้

ถ้าเจองูจงอางที่ใหญ่อย่างนี้อาจจะเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางก็เป็นได้

เอาก็จับไปได้นะครับแล้วก็ไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติที่มันอยู่ห่างไกล

ตัวแรกผ่านไป
ตัวที่สองก็มาใกล้กันครับอยู่ในบ้านเลขที่สี่สี่ห้าหมู่เจ็ดบ้านเขานางนอน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคือบ้านใกล้ๆกันเลย ไป นั่นสิ

เนี่ยมืดแล้วนะไอ้ตัวนี้มาแปลกมาขดอยู่หน้าบ้าน
ที่นั่งอยู่หน้าบ้านแบบที่เขานั่งพักผ่อน
สบายใจหน้าบ้านกันนี่แหละ เป็นเหมือนเป็นเบาะนั่งที่เก้าอี้หน้าบ้านแบบเนี้ย เออเนี่ยจับมา
ได้โอ้ยดูหางสิครับพันแขนเจ้าหน้าที่กู้ภัย ตัวนี้ยาวเท่าไหร่ บอกใบ้ให้นิดนึงเล็กกว่าไอ้ตัวแรกนิดนึง ขนลุก
เมตรสองเมตรอะ สองเมตรนั่นแหละประมาณนั้นประมาณสักสองเมตรฝ่า
โอ้สองหรือหนึ่งก็ไม่เอาทั้งนั้น
ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันน้ำหนักก็สักประมาณหกกิโลกรัม
จับได้ก็ไม่รอช้าล่ะครับ

มาวัดความยาวถ่ายรูปกันเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ

เห็นไหมแน่ถ่ายรูปหน่อย
จากนั้นเมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถุงผ้า
เพื่อเตรียมไปปล่อยในที่ห่างไกลชุมชนต่อไป
อย่างที่บอกสองตัวมาในช่วงเวลาวันเดียวกัน
ถึงแม้ว่าช่วงเวลาจะห่างกันอยู่บ้าง

อาจจะเป็นงูเจ้าที่ที่เป็นคู่รักคู่หู
เป็นคู่ตุนางันกัน ใช่ไหม
แต่เราก็หากันไม่เจอ

วันนี้เดี๋ยวจะไปเจอกันที่นู่นแหละน่าจะปล่อยในใกล้กัน
นี่แหละเดี๋ยวมันไปเจอกันที่อื่นแต่อย่ามาเจอกันในบ้านคนเลยคนก็

บางคนเชื่อว่างูเข้าบ้านจะให้โชคให้ลาบ

แต่บอกอย่างหนึ่งแล้วฝากเตือนกันทุกครั้ง
ถ้าเจองูแล้ว โทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเถอะครับ

ให้เขามาช่วยจับงูออกไปก่อนนะ
เรื่องโชคลาภค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน
เอาความปลอดภัยเอาไว้ก่อนจะดีคุณผู้ชม

ค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้งูเยอะมากเลยนะ
ทำไมงูถึงเข้าบ้านมาเยอะขนาดนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นช่วงที่งูมันจะต้องแบบย้ายถิ่นฐาน
หรือว่าออกอะไรต่างหรือเปล่า

มันเป็นช่วงที่งูนั้นเขาจะออกมาฟีเจอร์ริ่งกัน
เหตุผลเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก

เหตุเราก็หากัน

แต่ถ้าเราเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอมันอันตรายอยู่แล้วคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเรื่องของความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ